ราคาข้าวที่ตกก็ทำให้เกษตรกรไทยต้องหาวิธีขายข้าวในรูปแบบอื่นๆนะครับ
แต่ว่าหลายคนก็มองว่าการขายข้าวผ่านช่องทางออนไลน์
อาจจะเป็นกระแสเพียงชั่วครู่
หนึ่งในไอเดียที่จะสร้างความยั่งยืนในการขายข้าว
ก็คือผ่านโมเดลข้าวยั่งยืนเชิงนวัตกรรม
กระทรวงพาณิชย์อาจจะพิจารณานำมาใช้
กับเกษตรกรไทยในอนาคต
ติดตามเรื่องนี้จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
โครงสร้างโมเดลข้าวยั่งยืนเชิงนวัตกรรมหรือข้าวไทย สี่จุดศูนย์
ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าเตรียมเสนอในแผนยุทธศาสตร์กระทรวงพาณิชย์
โดยใช้ความต้องการของตลาดโลก
นำการผลิตเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยชาวนาไทยได้ในอนาคต
รูปแบบของข้าวไทย สี่จุดศูนย์ คือการปลูกข้าว
เพื่อรับคำแนะนำคุณสมบัติข้าวที่ควรผลิตให้ตรงกับความต้องการ
รวมถึงการแปรรูปข้าวเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
โดยมีภาควิชาการให้ความรู้ผลผลิต ลดต้นทุน และเพิ่มความสมบูรณ์ของข้าว

จากผลผลิต หกสิบห้า ล้านไร่ต่อปี
หากการดำเนินการเป็นไปได้จะกลายเป็นอนาคตใหม่ของข้าวไทยในตลาดโลก

ไทยยังต้องมีการประเมินประเทศที่ขายข้าวคู่แข่ง
เวียดนามที่มีการผลิตข้าวพรีเมียมคุณภาพ

แต่ราคาถูกกว่า รวมทั้งเพิ่มการแปรรูปข้าว
เนื่องจากข้าวไทยมีการแปรรูปเพียงร้อยละหนึ่ง
แต่หากแปรรูปเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสิบ
ก็จะสามารถเพิ่มเม็ดเงินในการผลิตได้ถึง สี่หมื่น ล้านบาท
ผมย้ำตอนนี้นะ ว่า สินค้าเกษตรภาคเกษตร
เป็นภาพที่มีอนาคต อย่าหมดความหวังอย่าหมดความท้อถอย
แต่ทำอย่างไรที่ให้มันตรงใจกับตลาด
ให้มันตรงใจกับผู้ซื้อในต่างประเทศ
ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้า
ยังเชื่อว่าข้าวไทยยังเป็นที่ต้องการของตลาดโลก
หากเกษตรกรไทยยอมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิม
สร้างข้าวไทยสู่มาตรฐานใหม่
แต่ก็ต้องอาศัยฟันเฟืองจากทั้งหน่วยงานราชการ

ถึงจะเห็นทางรอดข้าวไทยในเวทีโลก
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน